รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้สั่งให้มีการเข้มงวดในมาตรการรักษาความปลอดภัยภายในศูนย์บริการประชาชนให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
หลังจากเกิดเหตุที่มีหญิงสาวใช้มีดขู่ว่าจะเชือดคอตัวเอง หากเจ้าหน้าที่ไม่แก้ปัญหาให้ครับ
ภาพที่เห็นนี้ก็คือนางสาวปิยมนธีระหิรันธรรมรงค์อายุ สี่สิบแปด ปีนะครับใช้มีดที่นำติดตัวมา ซึ่งแอบอยู่ในกระเป๋าสะพายจี้คอตัวเอง
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อให้มารับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับคดีมรดกของเธอ
ซึ่งก็มาร้องที่ศูนย์นี้ถึง สี่ ครั้ง แล้วยังไม่มีความคืบหน้า
เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ร้องทุกข์และตำรวจสันติบาลก็ได้พยายามเกลี้ยกล่อมนะครับ
สงบสติอารมณ์แล้วก็ยอมวางมีดลง
จากนั้นก็ได้ติดต่อทางญาติให้มารับตัวพร้อมกับรับปากว่าจะดำเนินการตามที่ได้ร้องขอ
จากการสอบถามก็ได้ความนะครับว่านางสาวปิยมนต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ในฐานะหัวหน้าคณะคอสชใช้อำนาจเชิญตุลาการศาลยุติธรรมที่ตัดสินคดีมรดกของเธอ
มาพูดคุยเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม แล้วก็เคยยื่นเรื่องร้องเรียนนี้มาแล้ว
แต่ว่าตุลาการศาลระบุว่าคำร้องไม่มีมูลจึงไม่รับไว้พิจารณาก็เลยทำให้เกิดความเครียด
ซึ่งญาติก็รับปากว่าจะเกลี้ยกล่อมนางสาวปิยมนอีกทางหนึ่ง
ภายหลังเกิดเหตุดังกล่าวนะครับก็ทำให้เจ้าหน้าที่ศูนย์ร้องทุกข์ต้องเข้มงวดตรวจกระเป๋าของผู้ที่เดินทางมาร้องทุกข์อย่างละเอียดอีกครั้ง
ขณะที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยอมรับว่าต้องเพิ่มเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยให้เข้มงวดขึ้น
เพราะถือว่าเป็นสถานที่ที่มีประชาชนเดินทางมาจำนวนมาก พร้อมยอมรับว่าครั้งนี้มีอาวุธเล็ดลอดมาได้ เพราะเจ้าหน้าที่ตรวจตราไม่ละเอียด
ซึ่งที่ผ่านมาก็เคยเกิดเหตุสลดมาแล้ว เมื่อมีหญิงชาวลพบุรีเผาตัวเองจนเสียชีวิต หลังตกเป็นหนี้เงินกู้นอกระบบจนไม่มีทางออก